ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปเริ่มดูกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
คือเป็นขบวนการปรับรามยาเสพติดที่เขาใช้ชื่อว่าชุดปฏิบัติการ หกสิบ ชั่วโมงนะคะ
ก็เป็นทหารจากกองทัพภาคที่สี่ร่วมกับตำรวจหลายหน่วยงานเลยนะคะ
ไม่ว่าตำรวจเป็นตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังนะคะ
เขาก็ร่วมมือกันค่ะคุณผู้ชมไปกวาดล้างยาเสพติด
คือได้ของกลางน่าตกใจนะครับเพราะว่าล็อตนี้ได้เยอะจริง
เป็นยาบ้าเนี่ย เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เม็ดต้องเอาให้ครบทุกเม็ดแบบนี้นะคะ
ส่วนผู้ต้องหาไปรวบตัวมาได้หกคนด้วยกัน
แล้วที่น่าตกใจขบวนการค้ายาเสพติด
เป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดตรังจังหวัดพัทธลุง
แล้วทำเป็นครอบครัวเลยอะค่ะ อุตสาหกรรมครอบครัว
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นขบวนการกวาดล้างยาเสพติด
คือที่มาที่ไปเนี่ยปฏิบัติการนี้เริ่มต้นคือกลางดึกของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปสืบทราบมาว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติด
จากพื้นที่จังหวัดตรังจะใช้รถจักรยานยนต์นั่นแหละค่ะ
นำยาเสพติดมาส่งให้ลูกค้าในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
ตรงสี่แยกโพทองอำเภอควนขนุน
จึงนำกำลังไปดักเฝ้ารอ

พบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัย
จึงทำการตรวจค้น

ไปพบยาบ้าบรรจุถุงพลาสติกไว้ใต้เบาะ
สักประมาณ หกพันสี่ร้อย เมตร
ควบคุมตัวคนขับก็คือนายมานะพันเศษอายุยี่สิบหกปี
พื้นเพลเป็นชาวจังหวัดตรัง
นำตัวมาสอบปากคำแล้วก็มีการขยายผลต่อไป
หลังจากนั้นหลังจากขยายผลเสร็จสิ้น
ตำรวจไปตรวจค้นบ้านต้องสงสัยคือบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชม
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
แต่ปรากฏว่าแม่เจ้าของบ้านเนี่ยรู้งานค่ะ
ไหวตัวทันหลบหนีไปได้นะคะ

แล้วต่อมาค่ะสักประมาณบ่ายของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ
เจ้าหน้าที่ขยายผลอย่างต่อเนื่องค่ะ
ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาเพิ่มเติม
ขณะที่นำยาบ้ามารอจำหน่ายให้กับลูกค้า

ในพื้นที่เทศบาลตำบลโคกหล่อจังหวัดตรัง
ตรงจุดนี้เจ้าหน้าที่เขาจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคน
คนก็คือนายวัชรพงศ์หรือก้านศรีเทพ
นายสุธิพงศ์หรือวินวัยกร นายภูริทัศน์หรือโอ๊บกุลพิมพ์ไทย
จับกลุ่มผู้ต้องหาสามคนได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า สองหมื่น เมตร
เงินล่อซื้อ สี่แสนห้าหมื่น บาท
อาวุธปืนพกสั้นแบบไทยประดิษฐ์ก็คือเป็นปืนลูกซองจำนวนหนึ่งกระบอก
พร้อมเครื่องกระสุนปืนจำนวนสี่นัดรวมถึงรถจักรยานยนต์สองคัน
และไปขยายผลการตรวจค้นไปบ้านนายภูริพัฒน์หรือว่าโอ๊ปกุลพิมพ์ไทย
ได้ยาบ้าอีก สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย เมตรค่ะ
จับกลุ่มผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งคนนะคะในพื้นที่ตำบลนาพระอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
แล้วก็ยึดยาบ้าได้อีกกว่าสี่หมื่นเมตรตรงจุดนี้
รวมตอนนี้ผู้ต้องหาเป็นทั้งหมดห้าคน
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมในช่วงค่ำวันเดียวกันนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะสอบปากคำผู้ต้องหา
ซึ่งที่สุดแล้วก็ให้การยอมรับสารภาพนะคะว่า
ยาบ้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ที่ตำรวจไปตรวจค้นมาได้เนี่ย
รับมาจากนายวิชัยส่งเดชบ้านเลขที่ แปดสิบ หมู่ห้า ตำบลช่อง

นำกำลังไปตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าว
ตอนที่ไปเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะ คือผู้ต้องหาเนี่ย
นายวิชัยกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เลยค่ะ
ตอนแรกที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็ปฏิเสธนะ
บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดใดทั้งสิ้นเนี่ยค่ะคุณ
แต่สุดท้ายก็ต้องจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
เพราะว่าไปตรวจค้นกระเป๋าเป้สะพายค่ะ

กับอาวุธปืนสงครามแบบคาบินจำนวนหนึ่งกระบอก
กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรจำนวน ยี่สิบแปด นัด
และพอไปตรวจค้นในสมุดบัญชีเป็นสมุดพกของนายวิชัย
โอ้โห แม่เจ้ามีการบันทึกข้อมูลการรับส่งยาบ้า
การขายยาบ้าลูกค้าเนี่ยเยอะยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
โดยใช้คนในครอบครัวตั้งแต่แม่ยายคู่เขยน้องสะพ้ายภรรยา
มาร่วมกันทำงานแบ่งหน้าที่กันทำ
ตั้งแต่เฝ้าบ้านดูต้นทางบันทึกบัญชีรายรับรายจ่าย

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าแหมจำนวนด้วยหลักฐานแบบนี้
ก็เลยควบคุมตัวนายวิชัยสมเดชนายวัชรพลพุทธรักษ์
นางอรพินพุทธรักษ์มาสอบปากคำ
ที่สุดแล้วผู้ต้องหายอมรับสารภาพแล้วค่ะ
บอกว่าร่วมกันค้ายาบ้าจริง
แล้วก็ยังมียาบ้าซุกซ่อนอีกนะคะ

ในพื้นที่บ้านเลขที่ แปดสิบ หมู่ห้า ตำบลช่อง

คุณผู้ชมเขาก็เลยไปตรวจค้นนะคะ

ทำเจาะเป็นช่องไว้เป็นในพื้นที่ลับ

ห้องลับซ่อนยาบ้าจุดนี้
ตำรวจไปพบเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

สุดยอดกว่าสี่แสนเมตรนะคะ
จึงตรวจยึดพร้อมกับรถกระบะยี่ห้ออีซูซูอีกหนึ่งคันนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้งหกรายเนี่ย
ถูกตำรวจในท้องที่พร้อมกับทหาร
นำตัวไปแถลงผลการกวาดล้างยาเสพติด
ในพื้นที่สารกลางจังหวัดพัทธลุง

โดยมีเจ้าหน้าที่จังหวัดพัทธลุงแล้วก็จังหวัดตรัง
รวมถึงทหารจากกองทัพภาคที่สี่
ก็เอาตัวมาแถลงข่าวยาบ้าทั้งหมด เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร
แล้วก็อาวุธปืนของกลางด้วยนะคะ
รวมถึงผู้ต้องหาทั้งหกคนจากปฏิบัติการหกสิบชั่วโมง

เป็นครอบครัวเป็นขบวนการ
ชักชวนกันไปทำอาชีพอย่างอื่นที่สุจริตนะคะ